ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจคนไทยเหลือเกิน

ฝีมือของผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าขับรถหนีตำรวจ

ค่ำเมื่อวานนี้หลังจากหนีไปเนี่ย

เพื่อนของตำรวจที่เสียชีวิตเขาทราบข่าวกัน

คนของน้องได้ได้ไม่มีปัญหาอ่าผมเอางี้การันตีนะผมการันตีให้

เก๋ เก๋ได้ตั้งใจชนไหม

คือเขาทนไม่ไหวจริงครับเพื่อนของ สิบตำรวจ
เอกเศรษฐการลอยขามป้อม หรือว่าหมู่หนุ่มที่เสียชีวิตนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะ ใช่ค่ะคือทุกคนที่เห็นคลิปเนี้ย
คลิปทางซ้ายมือเนี่ยเขาบอกไม่มีใครทนไหวเลยสักคนเดียว
แล้วที่สำคัญก็คือคลิปเหตุการณ์ตรงขวามือตอนที่
ผู้ต้องหาออกมาแล้วเขาบุกเข้าไปชกหน้ากันเนี่ย ค่ะ
ได้ยินเสียงไหมที่ตะโกนออกมาอืม
เขาจะแต่งงานอยู่แล้ว ซึ่งเขากำลังจะแต่งงานจริงๆนะครับ ใช่
ทุกผู้ชมครับ นี่นะฮะ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
สถานีตำรวจทางหลวงสองรามอินทราช่วงตีสองนะครับ เพื่อนตำรวจนะฮะ
แล้วก็เพื่อนของตำรวจที่เสียชีวิตมายืนรอดูหน้าผู้ต้องหานะครับ
แล้วตรงเข้าไปต่อยนายกิติรัฐรานประเสริฐชื่อเล่นชื่อเก๋นะ
เขาเคยเป็นครูสอนขับรถนะฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะฮะ
แต่เขาจะเรียกกันครูเก๋ครูเก๋นี่แหละตอนนี้ไปมีอาชีพรับซ่อมพวกเครื่องหยอดเหรียญ
ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญอะค่ะนี่นะฮะเมื่อคืนนี้นี่ครับ
เบียดชนจักรยานยนต์ของสิบตำรวจเอกเศรษฐการหรือว่าหมู่หนุ่ม
พบหมู่สายตรวจทางหลวงสอง กองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ที่ขี่รถไล่ตามเพราะว่าเป็นรถต้องสงสัย บนถนนกาญจนาภิเษก
บางนาบางปะอินมุ่งหน้าบางปะอินนะฮะกมที่สามสิบบวกสี่ร้อยครับ
หรือว่าบนสะพานต่างระดับแยกลำลูกกาฮะ ค่ะ ในช่วงตะบนบึงคำพร้อย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี เหตุการณ์เมื่อเย็นนะฮะ
ซ้ายมือนี่ค่ำนะฮะให้ภรรยาพามามอบตัว
ที่สถานีตำรวจทางหลวงสองรามอินทรา
จากนั้นก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
ตอนช่วงตีสองที่ต้องคุมตัวออกมาจากห้องสอบสวนสอบปากคำเบื้องต้น
ก็ต้องเคลียร์กันก่อนนะ
แล้วถึงพาออกมาอีกรอบนึงได้ ตัวในเก๋เองก็ออกมารอบสองก็ยกมือไหว้ขอโทษ
คนหรือเปล่า คือจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยในเก๋เขาอ้างว่า เขากลัวถูกจับเพราะว่าในรถของเขาเนี่ย
มีขวดเบียร์กับบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ค่ะเพราะตอนแรกเนี่ยตำรวจเข้าไปจอดถามก่อนใช่ไหม
เห็นจอดอยู่บนสะพานคุยกันอะนี่นะฮะถามว่าเอาแล้วทำไมต้องชนอะ
กลัวถูกจับขนาดแบบต้องไปชนรถตำรวจขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิเพราะก็ซิ่งหนีมาตลอด
เป็นระยะทางประมาณนึงแล้วนะ เขาเรียกว่าไปเบียดไปตบเขาเลยอะ
ใช่ไหมไปตบรถเขาจนแบบเสียหลักพลิกคว่ำเลยอะ ในเก๋อ้างว่าตกใจ
ตกใจอะไรคะ ก็ตำรวจมาถึงมาถึงรถแล้วแบบใกล้ถึงแล้วจวนตัวตกใจ
แต่ตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
คำถามคือมีสารเสพติดในร่างกายมีพวกแอลกอฮอล์อะไรไหม อืม
หรือเปล่าเสพยาหรือเปล่า ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ไม่พบการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ขวดเบียร์ที่เปิดเขาอ้างว่าเขาเปิดไว้แต่ยังไม่ทันดื่ม
ค่ะ ย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะจากกล้องติดหมวกของ หมู่หนุ่มนะฮะ
สิบตำรวจเอกเศรษฐการที่เสียชีวิตตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับนี่นะฮะ
เย็นเมื่อวานนี้นะครับ หมู่หนุ่มได้รับแจ้งจากศูนย์ควบคุมทางหลวง
ว่ามีรถจอดในจุดห้ามจอด โดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะฮะ
จอดอยู่ที่บนสะพานถนนกาญจนาพิเศษช่วงอำเภอลำลูกกา
ก็นี่ฮะเห็นไหมนี่โผล่หน้ามาเห็นไหม ใช่
ก็ไปแสดงตัวขอตรวจค้นหรือว่าตรวจสอบต่าง
คนขับยืนอยู่ข้างรถนี่หมูหนุ่มก็ถามมาจอดทำไม
คนขับก็บอกมาดูปลา แต่มีอาการคล้ายมึนเมา
ในรถมีบุหรี่ไฟฟ้าด้วย คือหมู่หนุ่มอะตะโกนถามว่าเมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่า นี่ฮะ เรียกตรวจแล้วให้ลงมาจากรถเนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยฉวยจังหวะขับรถหนีนะครับ
ค่ะ หมู่หนุ่มก็ขี่รถไล่ตาม
อืม นี่ฮะจังหวัดตรงนี้นะฮะ นี่ค่ะ
คือเห็นว่าเห็นว่าหนีแน่ก็เปิดไซเรนเลย
อันนี้ก็ตามยุทธวิธีนะคะ ใช่ครับ
จากความเร็วของรถของหมู่หนุ่มเนี่ยจักรยานยนต์นี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ

นี่ฮะถึงช่วงขึ้นสะพานนะฮะ
จังหวะที่ใกล้ใกล้จะทันกันแล้ว
ใช่คือจริงจังหวะขึ้นสะพานมันเป็นช่วงที่รถโล่งพอดี

แล้วก็ถูกตัดมาทางซ้ายเบียดเข้ามา

ทำให้ถูกตัดหน้าแล้วก็ชนเข้ามาที่รถจักรยานยนต์อย่างแรงนะฮะ

มันใช่ที่จอดดูปลาไหมเนี่ย

จอด
เดี๋ยวไปเป่าเดี๋ยวก็รู้

แทบลง

โปรดติดตามตอนต่อไป
หลังจากนั้นพอได้รับแจ้งเหตุการเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมหรือว่าหมู่หนุ่ม

คือเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วยิ่งสะเทือนใจก็คือเป็นตำรวจหนุ่มตำรวจน้ำดี

ท่านเห็นเรื่องราวในการช่วยเหลือในการช่วยเหตุ

ท่านจะบอกต้องบอกว่าโอ้ตำรวจคนนี้นี่เองคือ

ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนี่คือหมู่หนุ่มนะฮะซ้ายมือนะครับ

ถือว่าเป็นเจ้าของคดีนะครับตำรวจเนี่ย
นำตัวในเก๋มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เมียในเก๋ก็ยังอยู่ด้วยเมื่อคืนพาสามีมามอบตัวนะฮะ
แล้วก็ได้นำรถจักรยานยนต์ของหมู่หนุ่มกับรถเก่งของในเก๋คนก่อเหตุเนี่ย
มาไว้ที่โรงพักก่อนเพื่อตรวจหลักฐานต่าง
เพราะว่าในเก๋เนี่ยเคยเป็นครูครูสอนขับรถยนต์แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
มารับจ้างจำหน่ายแล้วก็ซ่อมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี่วันนี้ติลงพื้นที่ไปดูมานะฮะ
ก็จะมีพวกนามบัตรรับสอนขับรถเนี่ยพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ
ก็ดูเบียดขนาดไหน ดูสภาพรถสิคะฉีกกระจายไม่มีชิ้นดีอะ
ไม่ใช่แค่ว่าตั้งใจเฉียวเขานะนี่คือมัน หักปัดเข้ามาแบบชนเขาเลยนะฮะหักปัดมาเลย
ก็แอร์แบ็คทำงานทั้งสองฝั่งอะ ถุงลมนิรภัยอะ
โอ้โห ช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนสพลำลูกกาคุมตัวในเก๋ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะฮะ
แจ้งข้อหาไว้สี่ข้อหานะครับข้อหานักทั้งนั้นนะครับ
คือฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำการตามหน้าที่
คดีนี้มีอัตราโทษสูงด้วยนะครับมีข้อหาทำให้เสียทรัพย
ข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวข้อหาจอดรถในที่ห้ามจอด
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานแล้วแจ้งเพิ่มเติม
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
รอบบ่ายนี้ในเก๋ก็ต้องถูกคุมตัวออกมา
เพื่อขึ้นรถไปฝากขังที่ศาล
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิต
อ้างว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เมาจริง
ขวดเบียร์ในรถเขาบอกยังไม่ได้เปิดดื่มเขาบอกยังไม่ได้เปิดดื่มนะ
ส่วนที่หักรถ ไปชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ย
ในเก๋อ้างว่าไม่มีเจตนานะฮะ

ไม่ใช่ไม่มีเจตนาชนนะ
ไม่มีเจตนาถึงขั้นทำให้เสียชีวิต

ก็คือตั้งใจชนแต่ไม่ได้เจตนาว่าเขาจะตาย
ตั้งใจชนแต่ไม่ได้ตั้งใจให้ถึงตายอย่างนี้เหรอคะ?

ด้วยความเร็วด้วยสภาพรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์
คุณตั้งใจชนเขาแต่ไม่ได้กะให้เขาถึงตายมัน

นี่ฮะสุดท้ายตำรวจ เสียชีวิตนะครับ
เก๋อ้างว่ามีเหตุผลที่ทำลงไปนะฮะ
ซึ่งเหตุผลนี้เขาบอกเขาให้การกับตำรวจไปแล้ว

จะให้การอีกครั้งเนี่ยในชั้นศาลเท่านั้น
อายุสามสิบหกปีนะครับทุกผู้ชมครับ
นายกิติรัฐรานประเสริฐหรือว่าในเก๋นะฮะ
หลังก่อเหตุถามว่าหนีไปไหนยังไง
ในเก๋อ้างว่าอาศัยช่วงชุลมุนเนี่ย

โทษที
ขอโทษใครครับขอโทษครอบครัวพี่

ทำไมผมถามหน่อยทำไมเราถึงตัด ที่ที่ที่เหลือแต่ผมลงให้กัน ชนแบบ คิดว่าจะโดน ตอนที่เราหักหลบเข้าไป เราตั้งใจให้เขาตายไหมครับ ไม่ไม่
ไม่ดื่มแล้วเบียร์ในรถคืออะไรครับคือยังไม่ได้ดื่ม

การในชั้นศาลแล้ว มาคนเดียวจริงๆครับ หลังเกิดเหตุแล้วอะใครมารับเราไปครับ แล้วเราหลบหนีไปที่ไหนยังไงอะคะตอนนั้นที่มาคนเดียว ผมนั่งรถกลับ นั่งรถอะไรครับพี่ รถแท็กซี่ ตั้งใจจะชนให้เขาตายไหมครับ ผมไม่ได้มีเจตนาขนาดนั้นนะครับการที่จะฆ่าคน การที่ฆ่าคนนั้นคือผมต้องมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรในรถขนาดนั้น เจตนาของเราคืออะไรครับ ขออนุญาตหน่อยครับพี่ครับพี่ครับ

การจะฆ่าคนคนหนึ่งผมต้องมีสิ่งของผิดกฎหมาย
คำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุฮะก็อ้างไปเรื่อย
อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีข้อมูลว่าหมู่หนุ่มกำลังจะแต่งงานใช่ไหมคะ

อินสตาแกรมของแฟนสาวของหมู่หนุ่มน้องเอฟค่ะ
นี่ค่ะคือแฟนสาวเขากำลังจะแต่งงานอยู่แล้วในอีกสองสามเดือนข้างหน้า

นี่เหมือนกับไปถ่ายรูปกันในงานแต่งงานเหมือนกันนะ

ทีนี้น้องเอฟอะค่ะโพสต์ภาพในไอจีแล้วก็เขียนบอกว่า
ภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยกันและเป็นการเจอหน้ากันครั้งสุดท้าย
เอฟยังจำได้ภาพนี้พี่บอกพี่อ้วนพี่ไม่หล่อเอฟสวยอยู่คนเดียววงเล็บแต่ยังไงพี่ก็หล่อสำหรับเอฟเสมอนะ
เอฟเลยตอบพี่ว่าก็พี่อ้วนเองอะแล้วเราก็หัวเราะกัน
ต่อไปนี้เอฟขอให้พี่ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะ ไปสู่ภพภูมิที่ดี พี่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ มันคงถึงเวลาพักของพี่แล้ว
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงเอฟเอฟจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดพ่อแม่น้องพี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเอฟจะดูแลให้เพราะเราเหมือนครอบครัวเดียวกัน
เอฟจะเข้มแข็งอยู่ให้ได้เอฟอยากให้พี่รับรู้นะว่าทุกคนรักพี่มากพี่เป็นคนดีจริงๆทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่เคยให้ร้ายใครแต่ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้กับพี่เลยจริงๆ
ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกันเสมอมาไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณที่คอยตามใจทุกอย่าง ขอบคุณที่ให้เกียรติกันเสมอมา รักและคิดถึงพี่เสมอนะ
นี่คือโพสต์ของแฟนสาวนะคะ งานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ไม่มีแล้วนะคะ
ส่วนญาติของหมู่หนุ่มค่ะ แล้วก็ครอบครัวก็เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ แฟนสาวก็คือน้องเอฟแล้วก็เพื่อนตำรวจเองก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน มารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนำไปประกอบพิธีที่วัดตรีทศเทพ
แล้วก็อย่างที่แฟนสาวเขาโพสต์แล้วค่ะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเขาเลย
สำหรับบรรยากาศที่วัดนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้มาที่วัดด้วย
มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของหมู่หนุ่มเบื้องต้นเนี่ยเก้าแสนบาท
แล้วก็มีการพูดคุยกับทางครอบครัวนะคะว่าอาจจะให้ทายาทเข้ารับราชการตำรวจ
เพราะว่าหมู่หนุ่มมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนเรียนอยู่ปีที่ห้าคณะครุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี คือน้องสาวเนี่ยหมู่หนุ่มเป็นคนส่งเสียให้เรียนนะ
เป็นคนส่งเสียให้เรียนแล้วน้องจะเรียนจบเดือนหน้าอยู่แล้ว
คือเขาวางแผนไว้ชัดเจนเลยว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยน้องเรียนจบ
ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมแล้วครอบครัวก็จะไม่มีภาระแล้ว
เขาก็เลยจะแต่งงานในอีก สองถึงสาม เดือนไงคะ
คือแผนมันลงล็อกไว้หมดแล้วชีวิตของเขาเขาวางเอาไว้แล้วอะ

น้องสาวเองก็บอกว่ามีความประสงค์อยากจะเข้ารับราชการตำรวจเหมือนกับพี่
พบตรเลยบอกว่าก็เดี๋ยวจะมีการพิจารณาไปตามขั้นตอน

ก็อาจจะให้น้องสาวรับราชการ
ในฐานะทายาทหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวดูกันนะคะ
ส่วนเรื่องการปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นเนี่ย
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำผิด
เป็นข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ถ้าสารพิพากษาเนี่ยก็จะได้เลื่อนสี่ชั้นยศ
คือจากสิบตำรวจเอกก็จะเลื่อนเป็นร้อยตำรวจโท
แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นอย่างอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่
ก็จะได้สามชั้นยศก็คือร้อยตำรวจตรี
ก็เดี๋ยวรอการพิจารณาจากคณะกรรมการ
แล้วก็พิจารณาคดีจากศาลนะคะ
โดยการแจ้งข้อกล่าวหาครั้งนี้ผบตรบอกว่า
คือข้อหาที่หนักที่สุดแล้ว
คือฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าโทษสูงสุดคือประหารชีวิต

ขอบคุณพบตรแล้วก็ผู้บังคับบัญชา

มาร่วมแสดงความอาลัยแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัว

ครอบครัวก็บอกว่าหมู่หนุ่มคือเสาหลักของครอบครัว

แต่ก็โทรคุยกับพ่อแม่เป็นประจำ
มันน่าเศร้า แต่ก็ภูมิใจค่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็ได้รับความ จากผู้ท่านผู้บังคับบัญชาของ นายหนุ่มเลยนะครับ สุดยอดเพราะว่าการอำนวยความสะดวกทุกอย่างเท่าที่
เหตุเกิดเมื่อวานก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ เพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาก็ให้ความดูแลอย่างดี
ภาคภูมิใจในหน้าที่ของพี่ชายค่ะ

ก็ถึงขั้นมาสู้ชีวิตอยู่ที่นี่กับเพื่อน

ใหม่ค่ะก็ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะมา
ตอนแรกแกก็สู้ชีวิตค่ะ

ค่ะ ก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ หลัง

เราจะยังไงเป็นเสาหลักแทนพี่ชายเรา

ค่ะก็ไหนก็จะเรียนจบแล้วอย่างนี้ก็

เดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวหนูดูแลต่อเอง
ด้านพันธุ์ตำรวจโทปรัชญากรรมราชพิทักษ์นะคะ
สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหมู่หนุ่มนะคะ ครับ
เขาบอกหมู่หนุ่มเนี่ยถือเป็นน้องคนเล็กในหน่วยเลย
เป็นคนที่จิตใจดีมีอารมณ์ขันเป็นที่รักของพี่
ขยันปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ช่วยงานสม่ำเสมอ
ถึงแม้จะหมดหน้าที่ตามเวรตามกะแล้ว
ก็ยังมีน้ำใจมาช่วยเหลือเพื่อนพี่
เป็นคนคล่องแคล่ว ขับขี่มอเตอร์ไซค์
ก็เลยได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา

คือหมู่หนุ่มเนี่ยขี่รถนำขบวนผบตรด้วยนะ
ทีนี้ทางผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ได้รับทราบจากเพื่อนสนิทว่ามีแผนจะแต่งงานกับแฟนสาว

แต่ดันมาประสบเหตุนี้ซะก่อนนะคะ

แล้วก็มีความรู้สึกจากเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ

ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอายุน้อยเป็นอันดับที่สองเลย

มีจิตใจดีครับ
มีอารมณ์ขันนะครับจะเป็นที่รักของพี่ๆในสถานีตลอด
มีความขยันครับพอปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจปกติ

ช่วยติดตามคนร้ายตามหมายจับ
หรือว่าให้ทำไปทำเคสพิเศษเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้คือคือถ้ามันเป็นคนเลวเหรอ
มันจากไปเนี่ยก็คงไม่ครับ

มัน ทุ่มเทกับทุกอย่างจริงครับ
แต่ละภาพที่เราได้เห็นในวันนี้ภาพนิ่งแต่ละภาพที่เราเห็นเนี่ย มันมันเป็นความภาคภูมิใจเวลาที่เขาเขาสวมใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็ถ่ายภาพมาเห็นไหม อืม
นี่ฮะ สีหน้าท่าทางนะคะ
ตำรวจหนุ่มวัยสามสิบสามปีที่เพื่อนบอกกำลังจะแต่งงาน
ทุกผู้ชมครับแฟนสาวของหมู่หนุ่มนะครับ
ชื่อจริงคือนางสาวกระหนกทรแก้วพวง น้องเอฟใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราได้คุยด้วยนะครับนี่ฮะเธอยอมรับว่ามีแผนจะแต่งงานกันจริงนะครับ
แต่ตัวเธอเนี่ยยังไม่ทราบกำหนดแน่นอน เพิ่งทราบจากครอบครัวของ แฟนนุ่มนี่แหละ
ว่าเขาเตรียมเอาไว้หมดแล้ว แค่รอจะมาเซอร์ไพรส์แค่นั้นเอง
แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้นซะก่อน ก็เหมือนที่ผู้บังคับบัญชาบอก ค่ะ
เขาบอกไว้หมดแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาการ์ดมาเชิญ เขาเตรียมไว้หมดเพื่อจะรอวันเซอร์ไพรส์แฟนสาว ไปขอแต่งงานใช่ อืม
เธอบอกได้คุยกันล่าสุดก็คือเช้าเมื่อวานนะฮะ แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตอนเย็นนะครับ ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุ แฟนเสียชีวิต แล้วได้เห็นคลิป เธอยืนยันว่าเธอเชื่อเลยว่าคนขับรถคันก่อเหตุเนี่ย
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยตั้งใจตั้งใจถึงขั้นหวังเอาชีวิตแฟนของเธอ
ไม่ใช่แค่ว่ากะจะชนแล้วไม่ได้หวังให้เสียชีวิตเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ไม่ใช่เธอเชื่อว่าตั้งใจเอาให้ตาย ตั้งใจชนแรง อยากให้ถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทางครอบครัวเขาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเราก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน ก็คือ ก็คือคุยกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบคุยเป็นกิจจลักษณะว่าจะเดือนไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มีแผน ไม่ไม่มีค่ะแต่ว่า ก็คือเขาก็เหมือนคุยกับครอบครัวเขาเขาเหมือนถ้าพูดก็ประมาณว่าเซอร์ไพรอ๋อคือเราไม่เคยรู้ เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอ มีกำหนดไหมว่าเมื่อไหร่ ส์ประมาณนั้นนะคะ
อยากทวงความยุติธรรมให้ค่ะก็อยากให้ ดำเนินการให้ถึงที่สุดอะค่ะ
ก็คือมันถ้าดูจากคลิปมันก็เหมือนตั้งใจอะค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไปไล่ดูประวัติของหมู่หนุ่มที่พี่อุ๋ยบอกว่า
ถ้าเห็นประวัติเขาเนี่ยบางคนอาจจะร้องอ๋อเลยว่าเอ้าตำรวจคนนี้เองอะเหรอ
หมู่หนุ่มหรือว่าสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมนะคะ
ก็มีประวัติเข้ารับราชการเป็นผู้บังคับหมู่งานอารักขาควบคุมฝูงชน
ผู้บังคับหมู่งานพิสูจน์ตรวจมลภาวะ
ปฏิบัติหน้าที่ขี่รถนำขบวนของอดีตรองผบตรปัจจุบันก็ขี่รถนำขบวนให้ผบตรด้วย
ทีนี้ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อะค่ะ
นั้นเนี่ยหมู่หนุ่มรับราชการใหม่เขานอนวัดนะ

เออนอนวัดเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่าย
คือเขาต้องรอรอจองคิวพวกแฟลต์ตำรวจ

ยังไม่ได้ก็ต้องดูแลน้องเรียนหนังสือ

ซึ่งถามว่าสิ่งที่เขาเคยทำที่บอกเป็นตำรวจน้ำดีอะ

สิบหกกันยายนปีสองห้าหกห้าปีที่แล้วค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะ
เป็นคนไทยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเขาถ่ายคลิป
ขณะที่หมู่หนุ่มช่วยขับพาเขาไปส่งสนามบิน
เพราะว่าฝนตกหนักและเขาหลงทาง
เขาจอดรถถามตำรวจทางหลวงที่ด่านทัพช้าง
สองก็เจอหมู่หนุ่มพอดีคลิปนี้ค่ะเจอหมู่หนุ่มพอดี โอ้ดูนะนี่ ไอ้ไม้ ฝนตกหนักมาก แล้วเขาหลงทางด้วยคืออยู่อเมริกานานก็ไม่รู้ว่าตรงไปทางไหนยังไงเลยจอดรถถามเจอหมู่หนุ่มพอดี
หมู่หนุ่มก็เลยพาไปส่งจนทำให้เขาสามารถขึ้นเครื่องบินได้ทันเวลา
ไม่งั้นตกเครื่องแน่ ไม่งั้นตกเครื่องกลับบ้านไม่ได้
เขาจะให้เงินหมู่หนุ่มด้วยหมู่หนุ่มไม่รับ ลองดูคลิปนี้ค่ะ อีกห้านาทีเกตติดละ ถึงถึงที่กิโลเดียว และคุณตำรวจคนนี้ก็โทรไปที่สนามบินบอกให้ช่วยช่วยเข้าอีกด้วยครับโอ้ผมรู้สึกภูมิใจตรงนี้มากเลย
เนี่ยคนขับคือหมู่หนุ่มนะคะหมู่หนุ่มขับให้
เพราะอีกห้านาทีเกรดปิด คือคือชายคนนี้เนี่ยเขาก็
เขาก็จ้างรถมาเพื่อจะไปสนามบินแต่ว่ารถคันนั้นก็หลง
หลงไปไม่ถูกแล้วฝนก็ตกหนักมาก แต่เขาคิดว่าเขารู้ตัวเลยว่า
อย่างนี้ตกเครื่องแน่แน่ แวะหาตำรวจทางหลวง ไม่ทันแน่เลย
ถามทางซะหน่อย ขึ้นรถขับให้เลย หมู่หนุ่มขับพาไปส่งเลย
ทงเปิดทางถึงสนามบินเรียบร้อย เนี่ยถึงสนามบินเรียบร้อยขึ้นเครื่องได้อะ
เขาบอกทีแรกเขาจะให้สินน้ำใจ แต่หมู่หนุ่มบอกว่าไม่เป็นไรครับ ใช่
ผมเป็นตำรวจผมรับไม่ได้ผมปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
เวลารถติดแล้วรถพยาบาลไปไหนไม่ได้อะก็ต้องมีรถตำรวจมานำใช่ไหม
นี่นี่หมู่หนุ่ม นำเนี่ย พยายามขี่รถนำรถพยาบาล
พยายามแหวกทางเพื่อให้รถพยาบาลเนี่ยพาคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลแล้วคนป่วยในรถพยาบาลรอดชีวิตด้วย
อีกทีนึงอันนี้น้ำดีที่สองแล้วนะอีกอันหนึ่งไปช่วยคนแก่
ดูสุนัขก่อนก็ได้สุนัขเนี่ย คือจะบอกว่าไม่ได้ช่วยแค่คนนะ
หมาเขาก็ช่วยนะคะ นี่เป็นข่าวดังเพราะมันมีหมาหลง นี่ก็เคยเป็นข่าวดัง
มีหมาหลงอยู่บนมอเตอร์เวย์ ยี่สิบสาม เมษายนปีที่แล้ว
พอหมู่หนุ่มได้รับแจ้งปุ๊บไปเลยจ้ะ
เจอเจ้าหมาสีดำตัวนี้อยู่ในสภาพหมดแรงเลย
เอาน้ำเอาท่าให้กินแล้วก็อุ้มตัวก็ไม่ใช่เล็กนะ
อุ้มไปไปขึ้นรถหน่วยกู้ภัยแล้วก็ไปตามหาเจ้าของให้เขาอะ
นี่เห็นไหมนี่หมู่หนุ่มนั้นน่ะเห็นไหมคะ

ช่วยทุกอย่างทำทุกหน้าที่ที่ตำรวจพึงกระทำ
มีที่ไปเจอคนบาดเจ็บอีกใช่ไหม
ไปเจอคนสูงวัยได้รับบาดเจ็บเป็นคุณลุงคนนึงเนี่ย
แกก็นั่งประถมพยาบาลให้เห็นไหมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว

เออทำแผลทำอะไรให้ทุกอย่างเลย

เขาถึงบอกว่าเนี่ยตำรวจน้ำดีคือหลายคนพิมพ์เข้ามาถามเมียว่า
ทำไมอะเขาขี่รถนำขบวนผอบตรแล้วเลยเป็นตำรวจน้ำดีเหรอ

เขาเป็นตำรวจน้ำดีจริงนี่ซ่อมรถให้ประชาชนอีก
คุณเขามุดเข้าไปใต้ท้องรถเลย
คือภารกิจเนี่ยมันหลากหลายหน้าที่แล้วแต่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย
ใช่ตำรวจทางหลวงอะคุณไม่ว่าเรื่องอาจจะรถเสียริมทางด่วนคนหลงทางรถดับหรือหมาหลงหรืออะไรเนี่ยเขารับหมด
ก็ผู้บังคับบัญชาเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ไงที่บอกอะ

ขนาดออกเวรแล้วบอกช่วยไปสืบเรื่องนี้ต่อหน่อย

ถึงบอกว่าเนี่ยคือชื่อที่ว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นตำรวจน้ำดีไม่ใช่แค่ว่าขี่รถนำขบวนของตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วเขาจะเป็นตำรวจน้ำดีไม่ใช่มันคือผลงาน

มาดูตรงในเก๋หน่อยนะคนก่อเหตุผู้ต้องหานะ

ตัวของในเก๋เนี่ยเคยมีอาชีพเป็นครูสอนขับรถนะฮะ
ตอนนี้มารับซ่อมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วก็จำหน่ายด้วย เคยมีประวัติถูกจับคดีเมาแล้วขับนะครับเมื่อปี หกสิบ
ท้องที่สอนอบางชัน คดีนี้ยังอยู่ระหว่างรอลงอาญานะครับ
หลังเกิดเหตุขึ้นแท็กซี่หนีกลับบ้านเราได้คุยกับภรรยาของในเก๋โทรไปหานะฮะทางโทรศัพท์นะครับ
เขาบอกว่าหลังจากปีสองห้าหกศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยที่สามีเคยถูกจับคดีเมาแล้วขับแล้วรอลงอาญา
ก็ไม่เคยมีปัญหามาก่อนเลยนะ เมื่อวานนี้สามีขับรถจะไปยิงปลา แล้วขับผ่านคลองธรรมชาติตรงนั้นตรงจุดเกิดเหตุอะที่ว่าตำรวจไปเรียกถามเรียกตรวจอะ
แล้วสังเกตเห็นโอ้โหเป็นคลองธรรมชาติน่าจะมีปลาเยอะก็เลยจอดรถ แล้วเปิดเบียร์ที่ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ดื่ม วางทิ้งเอาไว้ในรถ
กะว่าถ้าดื่มก็ดื่มแถวนี้นี่แหละ จะไม่ได้ว่าแบบโอ้โหดื่มไปขับไป แต่คุณดื่มแล้วคุณต้องกลับบ้านไม่ใช่เหรอ อืม
นั่นน่ะสิ แต่เมื่อกี้ในเก๋ให้สัมภาษณ์บอกยังไม่ได้เปิด อ่าเดี๋ยวต้องให้ตำรวจขยายผลต่อ ค่ะ
ภรรยาในเก๋บอกนี่ฮะพอเปิดขวดเบียร์วางวางไว้ในรถก็ไปชะโงกดูที่คลอง ชะโงกดูอยู่สักห้านาทีสิบนาทีเพื่อจะดูปลา
ตำรวจก็มาสามีเนี่ยกลัวถูกจับเพราะในรถมีเบียร์และบุหรี่ไฟฟ้า คือถ้าถูกจับมาเดี๋ยวจะเกิดเรื่องอีกเพราะว่ามีคดีเมาแล้วขับที่รอลงอาญาอยู่
พอเธอรู้เธอก็ประสานพาเข้ามอบตัวซึ่งผลตรวจก็ชัดเจนว่าไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของสามี

ถ้าตำรวจไม่มาเจอก็คงดื่มเบียร์ไปแล้ว แล้วก็ขับรถไปแบบดื่มเบียร์นั่นแหละ
เพราะว่าเปิดเอาไว้จะดื่มแต่ยังไม่ทันได้ดื่มใช่ไหม
แต่หลักฐานมันก็ชัดแหละในรถอะใช่ไหม อ่าเดี๋ยว อืม
มีภาพอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนที่เขาค้นรถกันนะครับ
นี่เห็นไหมบังเอิญเราเบลอมา
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูให้อีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่อยแจ้งเราเดี๋ยวเราบอกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านเอื้ออาทรนะฮะ
ที่ในเก๋ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยพักอาศัยอยู่
แล้วก็ได้คุยกับแม่ค้าร้านขายของแถวนั้นนะครับ
แม่ค้าบอกก็เพิ่งมาอยู่แค่ปีกว่านะ
จากนั้นไม่กี่เดือนครอบครัวในเก๋ก็ย้ายออก

ที่ผ่านมาก็เห็นในเก๋เป็นครูสอนขับรถยนต์อยู่กับเมียแล้วก็ลูก

ให้ภรรยาเนี่ยมาซื้อเป็นประจำวันหนึ่งก็ขวดสองขวดอะ
เป็นคนอารมณ์ร้อนเสียงดังแต่กลัวเมีย
สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้
นี่ฮะชาวบ้านเขาจับกลุ่มพูดคุยกัน
ส่วนเรื่องขวดเบียร์ก็ให้ตำรวจเขาขยายผลต่อไปก็แล้วกัน